ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
จะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่เช่นเคยค่ะ ใช่ค่ะ

อย่ารอช้านะคะต้องยกให้เป็นคุณแม่สุดสตรองเบอร์ล่าสุดเลยละกันค่ะ

กำหนดคลอดในเดือนหน้าแต่ก็ยังไม่วาย

ไปพบปะพี่สื่อมวลชนค่ะ

ไปดูกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับคุณวิกกี้ค่ะ
ตื่นเต้นนะตอนนี้เตรียมจะผ่าคลอดแล้วเดือนหน้านี่เองนะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยแปดเดือนเสร็จแล้ว
ออกมายังมาทักทายพี่สื่อมวลชนกันอยู่นะคะ
น้องเนี่ยมีกำหนดผ่าคลอดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมค่ะ
โดยสาววิกกี้ที่เพิ่งจะจัดปาร์ตี้เบบี้ชาวเวอร์
ก็เป็นความเชื่อแบบฝรั่งฝรั่ง
ต้อนรับลูกชายค่ะยอมรับนะคะว่าแอบกลัวอยู่เหมือนกัน

อีกไม่กี่อีกไม่กี่วันละใช้อย่างนี้ดีกว่า
ก็เตรียมความพร้อมแล้วก็ศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดีค่ะ
ส่วนชื่อของทายาทตัวน้อยแฟนต้องอดใจรอลุ้นกันนิดหนึ่ง
เพราะว่าคุณแม่วิกกี้ขออุบเอาไว้ก่อนค่ะ
จริงมีค่ะเพราะว่าเพราะว่ากี้กับพี่ชาย
ใกล้ละ ยี่สิบสามมีนาค่ะ ใช่ เป็นผ่าค่ะ
เช้าค่ะเช้าใช่ เอ่อแปดโมงกว่าค่ะยี่สิบสาม
จริงแล้วคือกี้เป็นคนเกิดวันพฤหัส
กี้ก็เลยเลือกเอง อยากให้ลูกเกิดวันพฤหัสค่ะ
แล้วก็เราก็อยากให้เลือกเช้าเพราะว่าไม่อยากที่จะรอตื่นเต้นทั้งวัน
อย่าเพิ่งบิวสิก็มีคิดอยู่บางวัน
บางวันก็จะคิดจนนอนไม่หลับว่ามันจะต้องแบบผ่ามันนึกภาพอะค่ะ
แต่ว่าก็ถามหลายคน

แต่ละคนประสบการณ์เป็นยังไงบ้างแล้วจะมารวมกัน ตรงไหนที่พูดว่าเป็นคุณแม่ท้องแปดเดือน เธอถ้าซูมแค่หน้าเนี่ยก็คิดว่าเป็นคนธรรมดานั่นแหละไม่ได้ท้องนะคะ เออ คือหน้า เนอร์ไม่ออกความบงความบวมไม่มีเลย สวยงาม มากๆแสดงว่า ลูกชายคนนี้แหมมาพร้อมราศีคุณแม่ฉับเลยจริง ใช่ค่ะคุณ อืมค่ะคุณก็ขอให้ทั้งคุณแม่คุณลูกคลอดโดยปลอดภัยนะคะ